หนึ่งเหตุการณ์ครับที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปี
นั่นก็คือเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปางนะครับ
จนถึงวันนี้เข้าสู่วันที่สิบสามแล้วครับ

ภารกิจการค้นหากำลังพลก็ยังคงเดินหน้าต่อไปครับอีกห้านาย
วันนี้พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
แถลงความคืบหน้าครับในการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหาย

สรุปตัวเลข ชัดอีกครั้งคือรอดชีวิต เจ็ดสิบหก ก็ยังคงประกอบไป ด้วยเรือใหญ่
เสียชีวิตรวม ยี่สิบสี่ นายครับ
คุณผู้ชมดูหน้าจอไปได้พร้อมๆกัน
ในจำนวน ยี่สิบสี่ นายเนี่ยระบุชื่อและยืนยันตัวตนได้แล้ว
รอตรวจพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลอีกหนึ่งนายนะครับ
ดังนั้นคงเหลือผู้สูญหายห้านายครับ
คราวนี้มาดูกันหน่อยรายชื่อผู้สูญหาย

กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยจำนวนสามนาย
ก็คือว่าที่นาวาตรีพลรัฐศิโรดมหรือว่าต้นเรือพลับ

อันนี้กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยนะครับสามท่าน
ถัดไปคือกำลังพลของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินมีสองนาย
พันธาเอกจิราวัตรเจริญศิลป์ ด้านซ้ายครับ
และด้านขวาของจอคือพลทหารทวีศักดิ์แซ่เซียว
ถัดไปคือกำลังพลหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
นายคือท่านนี้พลทหารอับดุลอาซิสมาแอร์ครับ
ทีนี้ที่มีรายงานก่อนหน้านี้ว่า

ที่อยู่ระหว่างการยืนยันตัวบุคคล
นั่นคือนาวาตรีพลรัตน์ศิโรดม หรือว่าต้นเรือพลับ
ล่าสุดครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
ยืนยันว่าปัจจุบันยังอยู่ในกระบวนการของการตรวจพิสูจน์

ตราบใดที่ผลการพิสูจน์ยังไม่ครบถ้วนตามกระบวนการ

ขณะที่แผนการค้นหาวันนี้ยังคงใช้เรือหลวงกระบุรี

ค้นหาตามพิกัดในพื้นที่บางสะพาน
บางสะพานน้อยอันนี้คือของประจวบนะฮะ ตียาวคาบเกี่ยวไปที่ชุมพรและสุราษฎร์ธานีครับ
รวมถึงอากาศยานบินลาดตระเวนสำรวจตรวจสอบทางอากาศเช่นเดิม
แต่ที่จะเพิ่มก็คือสำรวจพื้นที่ใต้น้ำคุณผู้ชมครับดูภาพฮะภารกิจ หน่วยซิล ยี่สิบแปด นายครับวันนี้
นักประดาน้ำจากกรมสรรพาวุธทหารเรือ ห้าสิบสาม นาย บวกอาสาสมัครประดาน้ำทหารเรือ
ดำน้ำสำรวจบริเวณเจ็ดเกาะในพื้นที่ของชุมพรครับวันนี้ลงสำรวจใต้ผิวน้ำไปด้วยเพิ่มครับ
มะขามเกาะละวะเกาะกะเกาะทองหลางเกาะแกลบเกาะกุลาเกาะลังกาจิวครับ
สองวันที่ผ่านมาไม่พบกำลังพลที่สูญหายเพิ่ม
ทางกองทัพเรือพยายามปรับและประเมินแผนทุกวัน
การดำน้ำสำรวจใต้น้ำคาดว่า
ถ้าหากว่ามีใครเสียชีวิต
ร่างของผู้ตายที่อิ่มน้ำแล้วระบายแก๊สออกไป
เป็นไปได้ว่าแทนที่ร่างจะลอยเหนือน้ำ
อาจจะจมกลับลงไปใต้น้ำอีกครั้ง อืมค่ะ

ส่วนพื้นที่สูงตามเกาะแก่นแบบนี้ครับ

ยืนยันว่าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือกำลังพลอย่างเต็มที่
ทีนี้สิ่งที่โซเชียลมีเดียตั้งคำถาม
การออกปฏิบัติภารกิจของเรือหลวงสุโขทัย
เมื่อช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ก็ทั้งๆที่รู้ว่าคลื่นแรงไปทำไม

ต้นกลเรือคือใครคือคนดูแลเครื่องจักรครับ
ปรากฏว่าล่าสุดครับยอมรับแล้วฮะ

ไม่มีต้นกลเรือดูแลในวันนั้นที่ออกไปปฏิบัติภารกิจ
เพราะอะไรคุณขวัญคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะ
เดิมทีรายชื่อคือร้อยหกนายบนเรือ
แต่ต่อมามีติดภารกิจหนึ่งนาย
เลยเหลือรายชื่อลงเรือแค่หนึ่งร้อยกับอีกห้านาย
แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นคือหนึ่งนายที่ไม่ได้ลงเรือไป
ดันเป็นรายชื่อของต้นกลเรือครับ

คือคนที่ดูแลเครื่องจักรของเรือฮะ
ทางด้านของ ผู้การทัพเรือภาคหนึ่งเนี่ยบอกเลยครับว่ายอมรับเป็นข้อเท็จจริง
ที่ไม่ได้มีต้นกลเรือลงไปในเรือหลวงสุโขทัยด้วย
ข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็รายละเอียดจะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนครับ
โดยผู้บังคับการเรือหลวงสุโขทัยจะต้องชี้แจงคำถามนี้ให้ได้นะครับ
เพราะปกติแล้วเรือหลวงทุกลำจะต้องมีต้นกลไปกับเรือ
ต้องมีผู้การเรือคือปฏิบัติหน้าที่ในทางยุทธวิธีใช่ไหมฮะ
กลจะดูแลเครื่องจักรและป้องกันความเสียหาย
ในเรือจะมีสลั่งเรือหรือแผนกช่างกลและมีตำแหน่งต่างอีกด้วย
แต่ทำไมเรือหลวงสุโขทัยต้นกลเรือถึงไม่ได้ลงเรือไป
อย่างไรก็ตามครับผู้การทัพเรือภาคหนึ่งบอกว่า

ที่ทำให้ต้นกลของเรือนั้นไม่ได้ลงเรือดังกล่าว
ถือเป็นดุลยพินิษฐ์ของผู้บังคับการเรือครับ
ตามปกติอย่างที่บอกว่าเรือรบทุกลำจะต้องมีพักกลินหรือว่าแผนกช่างกล
แล้วก็ต้องมีต้นกลออกไปด้วยและความพร้อมของเรือ
ผู้การเรือกับต้นกลเขาต้องมีการตรวจเช็ค แล้วก็รายงานข้อมูลให้กันและกันได้ทราบครับ
ดังนั้นตรงจุดนี้ต้องตรวจสอบ
ฟังเพิ่มเติมจากพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเดี๋ยวคนที่จะต้องเป็นคนตอบคำถาม
หรือข้อเท็จจริงทั้งหมดในการสอบสวนทั้งหมดนะครับ
ก็คือผู้การเรือ ซึ่งอันนี้ก็จะยังอยู่ในเรื่องของผลการสอบสวน นะครับว่า
แต่ก็เชื่อได้ว่านะครับว่ามันต้องมีเหตุสำคัญ
ว่าที่ไม่ได้ลงมากับเรือเหมือนกับน้องคนหนึ่งที่ที่ไม่ได้ลงไปกับเรือ
อันนี้จะเป็นดุลพินิจ ของผู้การเรือปกติแล้วจะต้องมี นะครับ
ในความพร้อมเรือก็คือจะเป็นผู้การเรือกับต้นกลนะครับ

ส่วนที่ศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยท่าเรือประจวบครับ
เสนาธิการทหารเรือเดินทางมาติดตามภารกิจค้นหากำลังพลที่สูญหาย
และให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญหายและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
วันนี้สิ่งที่ท่านย้ำก็คือเติมใจเติมพลังให้กับครอบครัว
กองทัพเรือจะเร่งดำเนินการพาผู้ประสบภัยกลับบ้าน
นี่คือภารกิจของเขาครับของลูกนาวีพาพี่น้องกลับบ้านครับ
ส่วนในบรรยากาศที่ต้องบอกว่าสำหรับผู้สูญหาย
หลายครอบครัวยังคงเฝ้ารออย่างมีความหวัง
แม้ว่าบางครอบครัวบอกว่าลึกๆแล้วความหวังนั้นริบหรี่
แต่ก็ยังจะคงเฝ้ารอนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูบรรยากาศที่บริเวณศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
ท่าเรือประจวบนะคะที่อำเภอบางสะพานประจวบคิริขันกันหน่อย
คุณเนติชาวเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมคะ
คือนั่งคุยกับครอบครัวของจ่าเจมส์
หรือจาตรีโสพลวงสนิทนะคะ
แน่นอนว่าเป็นหนึ่งในกำลังพลที่ยังคงสูญหายอยู่

บอกทุกครั้งที่ลงพื้นที่ไปทำข่าว
จะเห็นครอบครัวของจ่าเจมส์มานั่งติดตามการปฏิบัติงาน

รอตั้งแต่เช้า รอมาสิบสามวันแล้วค่ะ
พ่อของจ่าเจมส์บอกแบบนี้

จะรอไปจนกว่าจะเจอลูกนั่นแหละ
แต่ถามว่าลึกแล้วพ่อกังวลไหม

เพราะเวลาในการค้นหามันผ่านพ้นไปเรื่อย

พ่อบอกเลยพ่อคิดถึงจ่าเจมส์มาก

เพราะทุกปีครอบครัวของเรา

แต่ปีนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ก็เวลามันก็ผ่านไปเรื่อย
เรื่อยหลายวันหลายวันมันก็
ความหวังมันก็เหมือนกับลิบหลีลิบหลี
แต่ก็ยังหวังอยู่กับปีใหม่ปีนี้มันก็

แต่ว่าปีนี้เราก็อยู่ด้วยความหวังนะคุณแม่เนาะ

ทีนี้ทางฝั่งของพี่สาวค่ะของจ่าเจมส์

น้องชายเนี่ยจะกลับบ้านมานะตอนปีใหม่
ก็มาอยู่กันโอ้พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวมีความสุขมากค่ะ
ตอนนี้ตัวเธอเองได้แต่สวดมนต์ภาวนา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองน้องด้วย
และตัวเธอภูมิใจในตัวน้องชายมาก
ครอบครัวเรามีพี่น้องกันสามคน
แล้วน้องชายสองคนเนี่ยรวมจ่าเจมส์ด้วยก็เป็นทหารเหมือนกันหมดค่ะ
ตอนนี้ก็หวังว่าอยากจะให้ น้องติดเกาะหรืออะไรก็ได้
แล้วมีคนช่วยเหลือ หรือว่าขึ้นเรือชาวประมงอะไรก็ได้

ก็ยังคิดว่าน้องยังอยู่
ก็อยากขอบคุณขอบคุณสื่อขอบคุณ ทีมงานทุกคนเลย
ที่ว่าช่วยกันค้นหาตามหาน้อง
ไม่อยากให้ให้ทิ้งทิ้งพวกเราอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ความหวังมันก็เหลือน้อยลงแล้วแล้วยิ่งน้อยคนอย่างเงี้ยก็กลัวว่าจะทิ้งกัน อืมทีนี้นะคะคุณผู้ชมคะไปดูโพสต์โพสต์นี้หน่อยนะคะ มีการโพสต์ Facebook ค่ะเห็นระบุแบบนี้ว่าเป็นแฟนของจ่าเจมส์นะคะบอกว่าจากคนเป็นร้อยเป็นพันหน่วยงานหลายหน่วยงาน
เวลาลากยาวเนิ่นนานจากวันแรกจนถึงวันนี้ ผู้คนทยอยกันเดินทางกลับบ้าน บางคนสมหวังบางคนผิดหวังนะคะ นักข่าวทยอยกลับพื้น
ที่แห่งนี้คงไว้ซึ่งความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย
แต่ทุกคนรู้ไหมว่ายังมีครอบครัวหนึ่ง
ที่ยังคงปักหลักตั้งตารอคนในครอบครัวของเรา

อยากพาเขากลับบ้านรออย่างมีหวัง
เราจะหวังตราบใดที่ยังไม่เจอร่างน้อง
หวังที่จะให้รอดปลอดภัยและมีชีวิตอยู่นะคะ
แม้บางครั้งในใจเราจะได้คำตอบในเรื่องนี้ไปแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ทำไมตื่นเช้ามาทีไร

อยากจะหวังให้ถึงที่สุดได้แต่รอค่ะ

ก็เป็นโพสต์นะคะที่มีการโพสต์เอาไว้ถึงจ่าเจมส์

ไปทางครอบครัวของพลทหารอับดุลอาซิดมาแอร์กันบ้าง
สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ก็ยังคงมีการเฝ้าติดตามการค้นหานะคะ
อย่างมีความหวังอยู่ที่จังหวัดยะลาสำหรับคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งไม่สามารถเดินทางมาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ได้
แต่มีการประสานค่ะประสานกับประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วก็ประธานศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
สำนักจุฬาราชมนตรี ภาคใต้ตอนบนให้ติดตามและช่วยส่งข่าวการค้นหาลูกชายให้นะคะ
เมื่อวานนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมคะดูน้ำใจของพี่น้องชาวมุสลิม
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะห้ามัสยิดด้วยกัน
มีการร่วมกันประกอบพิธีละหมาดฮายัตนะคะ ขอพรจากพระองค์อัลเลาะห์
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ค้นหาจนพบกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
ที่ยังคงสูญหายอีกห้านายรวมไปถึงพลทหารอับดุลอาซิดด้วยค่ะ
ขณะที่ครอบครัวนะคะหนึ่งในกำลังพลที่เสียชีวิต
พลทหารจิราวัฒน์ทูบหอม ล่าสุดวันนี้นะคะ แฟนสาวน้องแนน
ซึ่งเป็นแฟนสาวของพลทหารจิราวัฒน์เนี่ยก็คบกันมาเนิ่นนานกว่า สิบเอ็ด ปีนะคะคุณผู้ชมคะ
ในที่สุดเธอโพสต์รูปภาพค่ะคุณคิง ดิฉันเห็นแล้วขนลุกเลยนะ น้ำตารื้น ครับ
เป็นภาพที่เธอตรวจการตั้งครรภ์ขึ้นสองขีด ระบุข้อความไว้แบบนี้ว่า
แกบอกอยากมีลูก ตอนนี้เขามาแล้วนะ ถ้าแกยังอยู่แกต้องดีใจมากแน่ๆเลย
ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อแล้วนะ ครับผมแล้วก็มีการติดแฮชแท็กด้วยนะฮะ
ว่าอะไรที่พี่เคยสัญญาไว้ก็จะดูแลอย่างดีนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่ครอบครัวของผู้ที่สูญหายก็ยังคงมีความหวังนะครับ
บอกว่าในความโชคร้ายยังมีข่าวดีพี่ดีใจกับเองมากเลยนะ
ของขวัญต้อนรับปีใหม่ พี่เป็นป้าแล้วนะ
ถึงบุคคลที่สูญหายแล้วก็ยังคงเฝ้ารอด้วยความหวังนะครับ
ในขณะที่บรรยากาศที่ฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบครับที่ชลบุรี
นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
วันนี้ครับพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพกำลังพลหกนายด้วยกัน
จ่าเอกชูชัยเชิดชิด จ่าโทธวัชชัยสาพิราช จ่าตรีสิริธิติ งามทอง
จาตรีนพณัฐคำวงพลทหารปรีชารักษาภักดี และพลทหารชลัดอ้อยทองครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
กองทัพเรือเองมีการจัดพิธีอย่างสมเกียรติชายชาติทหารด้วยนะคะ
มีการจัดกองทหารเกียรติยศมีพลแตรเป่าสัญญาณแตรนอน
ร่วมส่งดวงวิญญาณทหารทุกนาย
เบื้องต้นในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการนำอัฐิของนายทหารทั้งหกนาย
มาประกอบพิธีลอยอังคารที่อ่าวสัตหีบจังหวัดชลบุรีต่อไปค่ะ